หลานธาตุยาบ้าโมโหยายที่แจ้งความตำรวจจับตัวเอง
โมโหแบบนี้เก็บความแค้นไว้ในใจก่อน

เอาน้ำมันราดรอบบ้าน
จุดไฟเผาบ้านของตัวเองนะคะ

ถ้าถูกจับบ้านหลังนี้ใครก็อยู่ไม่ได้
สรุปสุดท้ายเสียหายทั้งหลังเลยค่ะ

แล้วก็ยังลุกลามไปติดบ้านที่อยู่ข้างด้วย

อายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน

ชื่อนายรณพีหรือกอล์ฟนิ่มเจริญ

นายบัญญัติบอกเลี้ยงดูหลานชายคนนี้มาตั้งแต่เล็ก
เพราะว่าพ่อแม่ของเขาแยกทางกัน

เพราะอยากให้หลานได้รับความอบอุ่น
แต่ทีนี้เลี้ยงมาแบบนี้ก็เลยกลายเป็นคนเกเร
อันนี้คุณบัญญัติเล่าให้ฟังเองนะ

ซึ่งเสพยาเสพติดอยู่แถวหมู่บ้านนั่นแหละ

เพื่อนบ้านข้างเคียงเห็นนายรณพี
แกลลอนน้ำมันเบนซินเข้ามาในบ้าน

บอกถ้าถูกจับบ้านหลังนี้ใครก็อยู่ไม่ได้
จากนั้นจุดไฟเผาค่ะ
ลุกลามไหม้ไปทั้งบ้านของตัวเอง

ตำรวจควบคุมตัวมาที่โรงพักไปสอบสวน

ส่วนสาเหตุที่ลงมือเผาบ้านเพราะ
โกรธเคืองผู้เป็นยายที่ยายเคยไปแจ้งความจับในข้อหาวิ่งราวทรัพย์
เก็บความแค้นไว้ในใจจนมาก่อเหตุดังกล่าว
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น